บอกเลยว่าโด่งดังมากจากบทแม่หญิงจันวาดคุณผู้ชม
ตอนนี้เริ่มแบบซาซาลงแล้วนะคะกระแสเริ่มดรอปลงแล้ว
แล้วก็ยังไม่มีผลงานละครออกมาให้เห็นเกือบสองปีแล้วนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าเออก็ไม่ได้โดนดองนะคะ
แต่ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่สองเรื่อง

เลยต้องใช้เวลาหน่อยให้เวลาหน่อยค่ะ
หลังจากที่เคยเปิดตัวโพสต์รูปคู่กันไปแล้ว
หลังจากนั้นมาก็โชว์ความหวานอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
สาวปรางบอกเลยนะคะว่าถึงแม้งานจะหนักนะ

แต่ก็พยายามหาเวลามาเจอกันตลอดค่ะ

เขาก็เลยเหมือนแบบเอออยากจะแบบแสดงออกมั้งไม่รู้

ค่ะจริงก็ดีค่ะ
ก็จริงก็พยายามทำอะไรให้มันเป็นธรรมชาติ

มาเจอกันเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยไปกินเยาวราชที่ลงรูปล่าสุดกินข้าวมื้อหนึ่งก็ยัง
ดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอยากลงรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแอบ ก็เดี๋ยวน่าจะหลังปีใหม่ค่ะไปเมืองนอกค่ะ คู่นี้ก็ธรรมชาติ
นะคะไม่ได้ไปกินหรูอยู่แพงอย่างเดียวนะก็พาไปเยาวรงเยาวราชด้วยนะคะก็น่ารักดี
เขาไปกินก๋วยจั๊บกันมาแหมเราก็อยาก
จะมีคนชวนไปกินก๋วยจับบ้างอะไรบ้างจังเลยอะ เดี๋ยวฉันชวนเธอให้ก็ได้วันนี้